เพราะว่ามีการประชุมครั้งสำคัญเมื่อวานนี้
เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจเป็นครั้งแรก
ทีนี้มีเรื่องอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับเราบ้างเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้คอรมอเศรษฐกิจเขาก็เห็นชอบมาแล้ว
ว่าจะมีการอัดฉีดเม็ดเงินสามแสนล้านบาท
มากระตุ้นก็คือมีการแจกเงินชิมช็อปใช้ หนึ่งพัน บาท
มีการเพิ่มวงเงินลงในบัตรคนจน
ใครที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้คิดเห็นยังไง
แสดงความคิดเห็นมาได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ
เมื่อวานนี้นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็มีการแถลงภายหลังการประชุมคอรมอเศรษฐกิจนัดแรก
ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
แล้วก็มั่นใจนะคะว่าการอัดฉีดเม็ดเงินลงไปในระบบ
สามแสนล้านบาทในสามมาตรการ
จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับเศรษฐกิจ
จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
รวมถึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลัง

อันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกมานะคะ
คือมาดูมาตรการต่างกันหน่อยละกันค่ะ
มาตรการแรกคือการช่วยเหลือกเกษตรกร
ที่เจอกับภัยแล้งใน สิบสาม จังหวัด เก้าแสนกว่ารายอะค่ะ
ด้วยการพักชำระหนี้แล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลาหนึ่งปี
อนุมัติวงเงินสินเชื่อโครงการใหม่รายละ ห้าหมื่น บาท

มีการอนุมัติสินเชื่อซ่อมแซมความเสียหาย
เกิดจากภัยแรงรายละไม่เกินห้าแสนบาท
ส่วนชาวนาที่ข้าวได้รับความเสียหาย
จะได้รับการดูแลจากมาตรการลดต้นทุนการผลิต
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม
อันนี้คือช่วยเหลือกเกษตรกรเกี่ยวกับภัยแรง

คือการช่วยเหลือค่าครองชีพ
คือจะเพิ่มเงินลงไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดเนี่ย
ล้านห้าแสนกว่าคนจะเพิ่มสองเดือน
ซึ่งก็จะครอบคลุมกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มผู้มีบท
รวมวงเงินทั้งสิ้นทั้งหมดคือ สองหมื่น ล้านบาท
แบ่งเป็นเงินที่ใช้สำหรับอุปโภคบริโภคเพิ่มอีกห้าร้อยบาท
แล้วก็จะเพิ่มสำหรับผู้มีบุตรอีกสามร้อยบาท
เพิ่มเงินสำหรับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยห้าร้อยบาท

แล้วก็การกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศมีอีกหนึ่งมาตรการ
เป็นมาตรการชิมช็อปใช้แจกเลยค่ะ
ให้กับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบนะคะสิบล้านคน
แล้วก็จะมีเงินชดเชยให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากยอดใช้จ่ายท่องเที่ยว
สำหรับค่าอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ซื้อสินค้าท้องถิ่น
เป็นค่าใช้จ่ายช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง สามสิบ พฤศจิกายนปีนี้

เดี๋ยวจะเอาเข้าประชุมคอรมอลวันอังคารนี้
เพื่อขอความเห็นชอบเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันอังคารประชุมคอรมอลยี่สิบสิงหาคมนี้
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันอีกนะคะ